ดูกันเรื่องความปวดหัวของผู้ปกครอง
ก็อย่างที่บอกว่าใกล้เปิดเทอมเข้ามาเต็มทีแล้ว
นอกเหนือจากจะเอานู่นเอานี่ไปโรงรับจำนำ

ถ้าเกิดว่าต้นทุนมันแพงเพิ่มมากขึ้น
ผู้ปกครองแห่กันไปซื้อชุดนักเรียนตลอดทั้งวันเลยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหร้านขายเสื้อผ้านักเรียนเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษ

เสื้อนักเรียนใหม่กางเกงใหม่รองเท้าโอ้โหอุปกรณ์การเรียน
แต่ราคามันก็มีสูงขึ้นบ้างนะคะ
แล้วก็ผู้ปกครองก็บอกว่ามันจำเป็นต้องซื้อ

แต่ทีนี้ทางด้านของร้านนี้ค่ะน่าสนใจเพราะอะไร
ร้านนี้ดีมากนะคุณร้านนี้ดีมากเลย เดี๋ยวคุณจะได้เห็นราวอะไรบางอย่าง ร้านนี้ดีจริงๆ
ใช่ค่ะผู้จัดการร้านกนกวันทับทองชื่อคุณสิทธิโชคเปาอินค่ะ
จำหน่ายชุดนักเรียนรายใหญ่ของนครสวรรค์
บอกเลยสินค้าต้นทุนมันแพงขึ้นแต่ร้านเนี่ยพยายามตรึงราคาไว้
ไม่อยากให้ลูกค้าจะได้รับความลำบากมากขึ้น
จัดโปรโมชั่นลดค่าใช้จ่าย

คุณก็ปักชื่อนามสกุลชื่อโรงเรียนชื่อนักเรียนฟรีเลย
อันนี้ก็ถือเป็นการกระตุ้นยอดขายแต่แต่แต่
นี่ค่ะราวปั่นสุก

อันนี้เป็นปีที่สามแล้วที่จัดแบบนี้ราวปันสุขเป็นราวอะไร
เป็นราวที่ตั้งแขวนเสื้อผ้าไว้สำหรับชุดนักเรียนเก่า
ที่ก็จะมีคนดีคนใจดีเอามาไว้ที่ร้านแห่งนี้
เอามาแขวนเอาไว้เผื่อกับใครเผื่อครอบครัวไหนนะคะ
ที่อาจจะไม่มีเพื่องสตุ้งสตางค์ในการไปซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้กับลูกๆ
ก็มาดูมาเลือกกันได้เลยมันไม่ใช่มีแค่ชุดนักเรียนอย่างเดียว
แต่มีอุปกรณ์ต่างๆในการเรียนรองเท้าก็มีกางเกงเสื้อมีหมดเลย
ถ้าเกิดว่ามาดูแล้วใส่ได้เอากลับไปเลยไม่ต้องเสียเงิน
นี่แหละค่ะโครงการนี้เขาบอกว่าได้รับความสนใจจากบรรดาผู้ปกครองคนในท้องถิ่นเยอะเลย
ใช่นะฮะดีนะเป็นการแบ่งปันกันนะฮะครอบครัวไหนมีเสื้อผ้าเหลือไม่ได้ใช้แล้ว
เอามาแขวนไว้นี่เลย เออแล้วมีคนที่ต้องการเขาก็จะเอาไปกันนะฮะ อยากให้หลายร้านทำแบบนี้นะนะครับอะคุณ ใช่ค่ะ ค่ะ